เรื่องของคดีที่เกิดขึ้นสำหรับการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
แสวงหาผลประโยชน์โดยนางกิมเองพร้อมกับกลุ่มขบวนการ
ตอนนี้เองตำรวจกองปราบนั้นก็เร่งติดตามอีกหนึ่งคน
ก็คืออดีตข้าราชการสำนักพระราชวัง
ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในครั้งนี้
และเตรียมจะเรียกคนในครอบครัวของนางกิมเองมาสอบถามเพิ่มเติมด้วย
เนื่องจากเคยปรากฏภาพของสมาชิกในครอบครัวนางกิมเอง
ในช่วงที่นางกิมเองนั้นหลอกลวงเหยื่อนะครับ
ความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนขยายผล
เพื่อติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ร่วมขบวนการกับนางกมลทัศน์ธนทรโคสิจิระ
หรือนางกิมเองแซ่เตียว ผู้ต้องหาแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงแสวงหาผลประโยชน์
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับบอกว่า
จากการจับกลุ่มนายถาวรพวงประทุม อดีตเจ้าหน้าที่ประจำกองวังสำนักพระราชวัง
ผู้ร่วมขบวนการเนี่ยจับกุมได้แล้วหนึ่งคนยังเหลือผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
คือนายสมศักดิ์สิริยาคม อดีตข้าราชการสำนักพระราชวัง
ที่ฝ่ายสืบสวนนั้นอยู่ระหว่างติดตามจับตัวมาดำเนินคดีนะครับ
จากข้อมูลนั้นพบว่านายสมศักดิ์เป็นตัวการสำคัญอีกคนที่ถูกให้ออกจากราชการ
แต่ยังสวมเครื่องแบบเพื่อแอบอ้างให้ผู้เสียหายหลงเชื่อ
โดยพบว่ามีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่า สิบ คนนะครับ
และความเสียหายที่แต่ละคนนั้นได้พบเจอก็มีตั้งแต่หลัก หนึ่ง ล้านบาทจนถึง เจ็ด ล้านบาท

ล่าสุดมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วประมาณ สี่ถึงห้า คน
นอกจากนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินของญาติและบุคคลที่มีความใกล้ชิด
สนิทสนมกันกับผู้ต้องหาทั้งสามคน
โดยเฉพาะบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับนางกิมเอง เช่น สามีและลูก
ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพฤติการการกระทำความผิดหรือไม่
โดยเชื่อว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ

เป็นวันครบรอบการสถาปนากองบังคับการปราบปราม หกสิบแปด ปี
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจึงให้โอวาทแก่กำลังพล
ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างมีวินัย
และต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่มีหลักฐานว่ากระทำความผิด
และอยากให้ทุกคนนั้นรวมไปถึงทุกกองกำกับการร่วมมือกัน
เนื่องจากผู้ก่อเหตุบางคดีมีพฤติกรรมก่อเหตุทั่วประเทศ
จึงขอให้เจ้าหน้าที่ร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อประชาชนครับ